มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะคุณผู้ชมค่ะคือต้อง
ต้องมีเรื่องให้ได้ฮากันอยู่ตลอดตลอดเลยแล้วช่วงนี้นางก็ดูฮอต
ด้วยนะคะอย่าง teaser เอ็ม วี ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูเนี่ย
เห็นว่าจะปล่อยวันนี้แล้วปังแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอชมกันนะ
คือต้องบอกว่าสาวคนนี้ระยะหลังลีลาแล้วก็สกิลการตอบคำถามคือเฮฮาทีเดียวนะ
เราเก็บตกจากวันที่ไปเข้ากองเอ็มวีของเธอ
นักข่าวก็ถามนี่แหละเรื่องความรักเรื่องหัวใจเรื่องสเปคของหนุ่ม

สาวคาริสาเธอก็สมราคาสาวอารมณ์ดีนะ
จัดความบันเทิงชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เรียกว่าเป็นคำตอบที่ฟังแล้วต้องหาแน่นอน

ทุกคนก็จะถามว่าหนูแต่งงานไหมคือหนูก็อยากแหละแต่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่เคยปิดไม่เคย ปิดแต่ว่าหนูก็ค่อนข้างเป็นคนแบบ complicate ในบางอย่าง คือก็ต้องมีบ้าง พี่โครงหน้าป่ะ อ่าหนุ่มๆ อืมคนน่าจะเข้ามาหาเราเยอะหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเออ โครงหน้าปะ โครงหน้าแบบ เออติดขนตาปัด contour ปัดไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ไม่เลือกแต่ว่าสุดท้ายก็คือ
ถ้าตัดสินใจไปเลยมันก็ต้องมีวันที่เราแบบอกหักไม่แฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยคือ

ในชีวิตเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน?

ใช่
หนูโกหกไม่ได้เพราะว่าถ้าโกหกหนูจะพูดไม่เหมือนเดิม

ตอนนี้โสดค่ะตอนนี้โสดค่ะสนุกมากค่ะ
เรื่องให้ความจริงใจ บาดใจดีกว่าเลยเดี๋ยวนับไปนับมาอ้าวผิดคนผิดที่กันอีก